ช่วงนี้หลายคนเครียดนะคะทั้งเรื่องการบ้านการเมืองเอ่ย
เรื่องโควิดเอ่ยแต่ไม่เป็นไรอะเช็คดวงสิจ๊ะ
เช็คดวงเมืองซะหน่อยแล้วก็เช็คดวงตัวเองด้วยนะคะ
หลังจากเดือนเมษายนนะยาวไปถึงสิ้นปีเลย
นอกจากจะมีแนวโน้มจะดีขึ้นนะ
ยังมีสามราศีที่ดวงดีทะลุมิตินี่
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ

อุปสรรคปัญหาในบ้านเมืองเรามันก็ไม่ได้ร้ายแรงเหมือนช่วงที่ผ่านมา
แต่ถามว่าดีไหมก็ยังไม่ดีนะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคือเจอดาว
ดาวที่มันร้ายมากมันก็เหมือนกับคนป่วยค่ะ
ที่เหมือนกับว่าเพิ่งฟื้นไข้ก็จะค่อยดีขึ้น
สำหรับชาวราศีกุมนะคะเรียกได้ว่าดวงดีรอบด้าน
ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ
ชาวราศีสิงศ์นะคะสำหรับชาวราศีสิงศ์เนี่ยก็ถือว่า
เป็นราศีที่ดวงดีอันดับที่สองนะคะรองมาจากราศีกุมค่ะ
อีกราศีหนึ่งที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีเมทุนนะคะ
เมถุนนี่ถือว่าเป็นราศีที่ช่วงที่ผ่านมาเจอกับอะไรมากมาย
มรสุมชีวิตอุปสรรคปัญหานะคะแต่ว่าหลังจากนี้ไป
โอกาสนะคะและความสำเร็จเนี่ยจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตดีที่สุดเนาะ ถูกต้องแล้วค่ะ